ผัวเมียเฮเลยครับเป็นคุณป้าคุณลุงคู่หนึ่ง

เตรียมตัวจะรวยแล้วเพราะว่ากินหอยบิด

กินกับน้ำจิ้มแซ่บคล้ายหอยแมงผู้
นี่ขาวแบบนี้ก็เม็ดไซส์กำลังดีเลย
มารู้จักหน่อยคู่สามีภรรยาคู่นี้ครับ
นรงอายุหกสิบสี่ปีกับป้าบังออนอายุห้าสิบเก้าปี
แกอยู่บ้านเลขที่ สองร้อยยี่สิบเจ็ดทับสิบเอ็ด หมู่สองอำเภอเมืองลพบุรีครับ

บังออนเล่าให้ฟังนะป้ากับสามีมีอาชีพเย็บผ้าก็เย็บทุกวัน
วันก่อนเนี่ยเย็บเสร็จสามีหิวอยากกินหอยขึ้นมากับน้ำจิ้มแซ่บ
ก็เลยไปซื้อหอยมาสองกิโลกรัมที่ร้านอาหารทะเลสดแยกสะพานสามสิบสามตำบลทะเลชุบศร
เป็นหอยบิดก็ไซส์กำลังน่ากินเลยนี่ป้าบังออนเล่าให้ฟัง
วันแรกนี่ยังกินไม่ได้นะ หอยมันยังเหนียวหนึบอยู่เคี้ยวยาก เคี้ยวยาก อา
พอวันที่สองเอาหอยมาอุ่นหน่อยอ่าทีนี้แหละ ก็ได้กินเนื้อหอยบิดสาแก่ใจแล้วล่ะ
คิดว่าไปขบเอาก้อนกรวดหรือว่า ขบเอาก้อนกรวดในตัวหอยคายออกมาเอาไม่ใช่ก้อนกรวดเฮ้ย อ่า
ไม่ใช่ฟันลุงฟันลุงยังแข็งแรงดี
เขาบอกว่าไอ้หอยเนี่ยไอ้ไข่มุกเนี่ยนะ ป้ากับลุงเคยเห็นแต่ในทีวี
เคยเห็นในสื่อเฮ้ยมันมุกเมโลหรือเปล่าเนี่ย
ป้าเองก็ดีใจดิเชื่อว่าครอบครัวน่าจะโชคดีแล้วล่ะ
หลังเจอมุกในหอยบิดลุงกับป้าก็ติดต่อลูกหลาน
หลานเอ้ยหลานเอ้ยอยู่กรุงเทพใช่ไหม
มาเอาหน่อยมาเอาไข่มุกเมโลเม็ดนี้ไปไปดูหน่อย

ถ้าผลปรากฏว่าเป็นมุกเมโลจริง

ลุงกับป้าพร้อมจะขายให้กับคนที่สนใจเลย

ตอนนี้ลุงป้ายอมรับว่าโอ้โหแฮปปี้มีความสุขมาก
เตรียมทำใจเป็นเศรษฐีไว้แล้วล่วงหน้านะ
คิดว่ามุกที่เจอในของแท้แน่นอน
ครอบครัวลุงกับป้าเนี่ยชอบทำบุญ
กุศลที่สะสมสร้างมาคงโดนบันดาล
ให้มาเจออัญมณีล้ำค่าแบบนี้ฮะนี่หอยบิดครับ เออ
อันนี้ก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะไปหาหอยบิดว่าแบบ

คือเขาบอกลักษณะมันคล้ายกับหอยแมลงผู้ใช่ไหม
แต่เนื้อมันจะเหมือนกับหอยแครง
แต่ว่ามันจะไม่มีเลือดแล้วมันก็จะไม่มีกลิ่นคาว

ซื้อมาวันแรกยังกินไม่ได้มันยังเหนียวอยู่